มากันที่ราวของศึกยอดมวยไทยรัฐกันบ้างนะครับแชมป์เส้นแรกของไทยรัฐหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
ปากกาเหล็กต่อหลักสองนั้นวันนี้พลิกล็อกแพ้ในการชกเป็นคู่เอกครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับน้ำหมึกมรณะปากกาเหล็กต่อหลักสอง
พี่ชายของกิ่งซางเล็กยอดมวยเด็กที่ค่าตัวแพงที่สุด
วันนี้มาตอบหนักหนึ่งปอนด์นะครับได้ความสดเจอกับทวนกกัมปนาศ
ที่หายไปนานแล้วก็กลับมาได้ใน สามสี่ ไฟต์หลังครับสองยกแรกก็ออกอาวุธขู่กัน
แต่ว่ายกสามยกสี่เนี่ยทวนมาดีนะครับดักเตะแล้วก็ออกอาวุธได้อย่างจะแจ้งกว่า
ยกห้าก็ออกมาคุมเกมสบายครับชนะขาดลอย
แจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับพลิกล็อกเลยครับคู่นี้
ปากกาเหล็กก็บอกนะครับว่าวันนี้เป็นมวยแทน

ไปที่คู่รองเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิมนะครับ
มวยของนักมวยชื่อดังอย่างสุสาครสกลิ่นมีวันนี้ตัวเล็กกว่าแต่ว่าใจใหญ่ครับ
จังหวะออกอาวุธจะแจ้งเอาชนะมวยเข่าสูงยาวฟอร์มสด
อย่างยอดขุนทัพสกสุงัยยิมไปง่ายได้
ผลในคู่อื่นครับคู่หนึ่งนำพลเล็กกกรรมนาศ
เสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าได้ลูกขยันชนะคะแนนเพชรเอก
กคนเขียนข่าวหยุดสถิติของเพชรเอกที่ชนะมาก่อนหน้านี้

ตองเอกกรรมนาศถูกย้ำแค้นโดนสับสอกคิ้วขวาแตก
แพทย์ก็โบกมือไม่ให้ชกนะครับแพ้ทีโอยกสามต่อ
พิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้าครับ